หลังจากที่มีการโอนคดีไปให้ทางกองปราบแล้ว
วันนี้เนี่ยก็ไปคุยกับรองโจ๊กกันหน่อยค่ะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะ
ซึ่งวันนี้ยืนยันบอกว่าการโอนคดีกำนันนก
ให้กับตำรวจสอบสวนกลางไม่มีอะไรน่าหนักใจนะคะ
แล้วก็ไม่อยากมองให้เป็นเรื่องของความขัดแย้ง
โดยเฉพาะการตั้งข้อหามาตรา หนึ่งร้อย
กับตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกนะคะ

เขาก็สอบสวนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไม่อยากมองว่าเป็นเรื่องขัดแย้ง
แต่ว่าเป็นการทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน
เพื่อเอาคนผิดมาลงโทษนะคะ
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกต
เรื่องข้อมูลที่ขัดแย้งกันระหว่างชุดทำงาน
ของพลตำรวจเอกสุรเชษ
กับการแถลงข่าวของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชนั้น

และการแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งร้อย
กับตำรวจในงานเลี้ยงยังไม่ตรงกันเนี่ยนะคะ

กรณีกล้องวงจรปิด สิบสาม ตัวที่กู้ข้อมูลได้
อีกสองตัว ใช้ไม่ได้หนึ่งตัว

แต่ว่าเป็นข้อมูลของสำนักงานตรวจพิสูจน์หลักฐาน
ก็ส่งหลักฐานทั้งหมดรายงานทั้งหมดให้กองปราบหมดแล้ว
หลังจากนี้กองปราบจะต้องพิจารณา
ในการแจ้งข้อหากับคนทำผิดทั้งหมดอย่างรอบคอบค่ะ คือคือส่วนนี้ผมก็ไม่ทราบว่าว่าว่าทางกองปราบไป
ยังไงเพราะว่าเป็นอำนาจของกองปราบแล้วแต่ว่าแต่ว่าในครั้งแรกที่เราทำงานร่วมกองปราบเนี่ยนะครับก็ต้องเรียกว่าคำว่ากล้องใช้สิบสามกล้องเนี่ยมันไม่ใช่ผมเป็นคนคิดเองมันเป็นมันเป็นรายงานของสำนักงาน พิสูจน์หลักฐานนะครับว่ากล้องเนี่ยเรากู้มาได้สิบสามกล้องในการตรวจกล้องเนี่ยนะครับ นะเราก็ให้บริษัทนะครับเข้ามาทำงานกู้กล้องให้ด้วยส่วน

นะเพราะฉะนั้นพยานฐานคือคือผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า
วันนี้จะไปเปลี่ยนอะไรมันเปลี่ยนยากนะครับ

เพราะว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
มันจะไปบอกว่าใครใครไม่ละเว้นใครละเว้นเนี่ยมัน

คนที่เสียสิทธิ์เนี่ยนะครับ

นะว่าทำไมคุณแจ้งผมและคุณไม่แจ้ง คนนู้นนะครับ

ผมก็ทำชุดสืบสวนเนี่ย

แต่ว่าอันเนี้ยเอ่อคือ
สืบสวนกับสอบสวนมันจะแยกกันนะฮะผม

ก็มีอำนาจสืบสวนได้ทั่วราชอาณาจักรนะครับ

นะว่ากองปราบจะแจ้งยังไงบ้างจะ

เพราะฉะนั้นการแจ้งข้อกล่าวหาก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบ

วันนี้เนี่ยทางพบตรเพิ่งให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะคะ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นคดีเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล
แล้วก็เห็นว่าถ้าหากภาคเจ็ดดำเนินการต่อเจ้าหน้าที่
อาจจะหนักใจอาจจะมีข้อมูลรั่วไหล
หรืออาจจะมีตำรวจในพื้นที่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับผู้ต้องหา ครับ
ก็ถ้ามันเป็นคดีเกี่ยวกับตำแหน่งความผิด
เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องโอนให้
ทางปปชดำเนินการภายใน สามสิบ วันอยู่แล้ว
การที่โอนคดีมาที่กองปราบก็ไม่ได้มีการแตกต่างอะไรเป็นพิเศษนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวนี่เพิ่งสัมภาษณ์สดร้อนเลยนะคะ
บอกว่าได้คุยถามท่านบอกว่าได้คุยส่วนตัวกับท่านรองโจ๊กบ้างหรือเปล่า
สำหรับเรื่องนี้ท่านก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็คุยกันแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าจะมีการตีความไปในทางใดนะคะ
ก็ไม่อยากจะพูดคุยเรื่องนี้แล้วยังมีงานอื่นที่ต้องรับผิดชอบอีกมาก
ยืนยันก็คือไม่ได้ริดรอนอำนาจของรองโจ๊กแต่อย่างใดนะคะ
ทีนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่ออีกค่ะบอกรู้สึกน้อยใจหรือเปล่า
ที่ถูกมองว่าไปลิดรอนอำนาจหน้าที่ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ย
คือท่านก็บอกว่าก็ต้องยอมรับว่าสื่อมีเยอะนะมีหลายช่องทาง
ตัวเองต้องหนักแน่นเดินหน้าทำงานอื่นต่อไป
แล้วในภาพรวมเนี่ยก็ยังมีภารกิจต่างที่สำคัญอื่นรออยู่ด้วยนะคะ
อันนี้คือสัมภาษณ์ล่าสุดจากผบตรเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับไปดูประเด็นเพิ่มเติม
จากทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
เรื่องที่ผมเกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงเบรกที่แล้วนะครับ
ว่าไปตรวจสอบเส้นทางการเงินอะไรต่างๆของทางกำนันนก
ผิดกฎหมายไหมเบื้องต้นนั้นยังไม่พบความผิดนะครับ
โดยทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นอย่างที่บอกไปก็มีการไปตรวจสอบครับ
ประเด็นข้อสงสัยบริษัทกำนันนกเนี่ยนะฮะ
บริษัทนั้นได้ไป๑๕๔๔โครงการร่ำรวยผิดปกติไหม
อันนี้ก็อีกประเด็นนึงนะครับ โดยมีการแบ่งการทำงานในส่วนนี้นะครับ
สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินกรมบัญชีกลางจะตรวจสอบเรื่องการหัวประมูลครับ
ปปชดูเส้นทางการเงินสรรพากรดูเรื่องภาษี
ปปทนะครับตรวจสอบการทุจริตภาครัฐเนี่ยนะครับ
จะมีการตรวจสอบการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็ปปงนั้น
ตรวจสอบเส้นทางการเงินครับซึ่งมีข้อมูลว่าทรัพย์สินของกำนันนก
มีจำนวนมากเนื่องจากประกอบธุรกิจหลายอย่างนะฮะ
แต่ว่าเบื้องต้นก็คืออยู่ในช่วงของการสอบนะครับ
ในช่วงการเริ่มสอบเนี่ยยังไม่พบความผิดครับ
ชก็จะถือเรื่องของกฎหมายปปชก็คือหนึ่งร่ำรวยผิดปกตินะครับนะในเรื่องของการฮั้วประมูลต่างๆนะถือว่ามีกรมบัญชีกลางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะที่ต้องมาตรวจสอบกันนะครับนะเพราะฉะนั้น

ปปลชสำภาค์กรปปงปธ
ตรวจสอบการทุจริตแห่งชาติเนี่ยเปิดเผยบอกว่า
การตรวจสอบเส้นทางการเงินและทรัพย์สินของกำนันนกครับ
ต้องรอหลักฐานและข้อมูลจากทางตำรวจนะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งยังไม่มีการร้องเรียนหรือกล่าวหากำนันนก
เรื่องของการร่ำรวยผิดปกติครับ
เปิดเผยบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับการร้องเรียน
ทุจริตที่เกี่ยวข้องกับกำนันนก
ทางสตงจะตรวจสอบโครงการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐ
ที่สุ่มเสี่ยงทุจริตแล้วก็มีการร้องเรียนครับ
หัวไม่หัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ คือในส่วนของสตงในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกำนันนกเนี่ย
เราเราทางเราไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยังไม่เคยได้ไปตรวจเจาะใน ในสัญญาหนึ่ง
สัญญาใดหรือประเด็นใดประเด็นหนึ่งเลย
เข้าข่ายเงื่อนไขเป็นคดีพิเศษไหมถ้าเกิดว่าเข้าเงื่อนไขครับคดีนี้มีผู้มีอิทธิพลกระทำความผิด
เหลือพรุ่งนี้อีกสิบแปดบริษัทนะครับรอติดตามนะ